ดังที่เกิดขึ้นที่จังหวัดน่านนะฮะที่มีคนร้ายบุกเข้าไปยิงสองแม่ลูกเสียชีวิตอยู่
ที่บ้านพักกลางหุบเขาตอนนี้ชาวบ้านก็ยังคงปิดปากเงียบ
ไม่ยอมพูดถึงเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าสามีของผู้ตายก็ยังคงเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะครับ
โทรศัพท์มือถือของผู้ตายที่คนร้ายเอาไปนั้นถูกไปเปิดใช้ในพื้นที่ภาคกลาง
แล้วก็มีข้อมูลว่าก่อนผู้ตายจะเสียชีวิตเนี่ย
ได้มีการไปกู้เงินธนาคารได้เงินมาเป็นล้านครับ
แล้วก็ถูกฆ่าปริศนาในครั้งนี้นะครับ
ความคืบหน้าในคดีที่มีคนร้ายบุกไปยิงนางศรีวันยอดอ่อนนะครับ
แล้วก็เด็กหญิงพิชยดาพรมเกษาเป็นสองแม่ลูกนะครับ
เสียชีวิตอยู่ในบ้านพักอยู่ที่อำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน
ล่าสุดเมื่อวานตำรวจภูทรเชียงกลางเดินทางไป
รับผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาลแพร่
แต่ทีมแพทย์ที่ผ่าพิสูจน์ทำเอกสารเสียชีวิตของ
การเสียชีวิตของผู้ตายเนี่ยแล้วก็ร่องรอยต่างในร่างกายของศพไม่ทันนะครับ
ทำให้ต้องเลื่อนการรับผลการตรวจพิสูจน์อีกครั้งออกไปก่อน
ส่วนการติดตามตัวเรื่องของคนร้ายจากข้อมูลทางโทรศัพท์มือถือ
เพราะเมื่อวานเปิดทำการแล้วนะฮะแล้วก็ขอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งอาจจะเห็นตัวของคนร้ายที่นำไปกดเงิน
ขณะที่ข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือที่คนร้ายเอาของผู้ตายไปเนี่ย
พบว่าล่าสุดมีการเปิดใช้ในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงของภาคกลาง
ซึ่งยังไม่แน่ชัดว่าผู้ที่ใช้งานมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมครั้งนี้หรือไม่
จากนี้ยังพบว่าเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ผู้ตายเพิ่งจะไปกู้เงินกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสากรการเกษตร
หรือทกศมาหนึ่งล้านบาท
เพื่อนำไปใช้หนี้ที่มีอยู่ก่อน
แล้วก็เหลือเงินในบัญชีหลายแสนบาท
ทำให้น่าเชื่อได้ว่าประเด็นเรื่องของเงินน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตในครั้งนี้
คนร้ายประสงค์จะเอาเงินหรือไม่อย่างไร

เพราะว่าคนในหมู่บ้านไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจเลยในการสืบสวน
ลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านหลายต่อหลายวัน

เนื่องจากว่าช่วงเวลาดังกล่าวเกิดฝนตก
มีพายุทำให้ไม่ได้ยินอะไรเลย
ทำให้ทางตำรวจเองไม่มีพยานบุคคลเลยนะครับ
ในการไปตรวจสอบที่ยังคงหลงเหลือในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ต้องรอการตรวจพิสูจน์จากแพทย์เท่านั้นนะฮะ
ซึ่งถ้าเกิดผลออกมาครบถ้วนแล้วก็จะสามารถรู้ตัวถึงคนร้ายที่ก่อเหตุได้อย่างชัดเจนนะครับ